คุณผู้ชมฮะเราเคยให้ดูนะครับคลิปคลิปนี้
ที่มีการต่อยกันอยู่กลางถนน

เพราะว่ามันมีความคืบหน้าจากกรณีนี้
นะครับนี่ฮะโอ้โหใหญ่ทั้งคู่เลยคุณ

ทีนี้ฮะผู้หญิงตัวเล็กไปคอยห้ามปราม
แล้วก็มีคนอื่นมาคอยห้ามปราม
ต่อยกันอยู่กลางถนนเกิดอะไรขึ้น

ทีนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็พยายามที่จะสอบถาม
ไปยังคนที่เอาคลิปนี้มาโพสต์

ทีมข่าวก็เลยลงพื้นที่ตรวจสอบจุดเกิดเหตุอีกครั้ง
บริเวณริมถนนเพชรเกษมฝั่งขาออกจากตัวเมืองกระบี่

ชาวบ้านใกล้จุดเกิดเหตุเล่าให้เราฟังครับ
บอกว่าเหตุการณ์ดังกล่าวที่เห็นในคลิปเนี่ยนะฮะ
มันเพิ่งจะเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายน

เป็นช่วงที่การจราจรมันติดขัดอย่างหนัก
เป็นช่วงที่ผู้คนเดินทางท่องเที่ยวกันในช่วงเทศกาลสงกรานครับ

เป็นคนขับรถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อ

กล้ามเป็นคนขับรถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อ
ส่วนคนขับรถเก๋งที่ใส่เสื้อนี่สีออกชมพูเลือดหมูเนี่ยนะฮะ

ขับรถมาอยู่ด้านหน้ารถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อ
ว่าก่อนเกิดเหตุทั้งสองคัน
น่าจะขับปาดหน้ากันไปมา
จนกระทั่งมาจอดติดไฟแดงอยู่ด้วยกันคุณ

คนขับรถพ่วงก็เลยเปิดประตูลงมาจากรถ
ก่อนจะเดินปรีเข้าไปที่รถเก๋งคันดังกล่าว
เคาะประตูเรียกให้คนขับรถเก๋งเปิดออกมาคุยกัน
คนขับรถเก่งก็เปิดปุ๊บพอเปิดปุ๊บเท่านั้นแหละคุณ
คนขับรถบรรทุกพ่วงต่อยอย่างเดียวเลย
ฉุดกระชากลากคนขับรถเก๋งออกมาจากรถ
ก็เลยเป็นคลิปเหตุการณ์ต่อยกันอยู่ตรงนี้นะครับ

เขาก็พยายามวิ่งเข้าไปเป็นกรรมการห้ามมวยนะฮะ
ส่วนชาวบ้านอีกคนนะครับก็ให้ข้อมูลกับเรา
ชาวบ้านอีกคนนี้เป็นคนขับรถสองแถวใกล้จุดเกิดเหตุ
เล่าให้ฟังบอกว่าช่วงตอนเกิดเหตุ
ตัวผมเองก็ไม่ได้เห็นเหตุการณ์ชัดนัก
มาทราบจากคลิปวีดีโอที่มีการแชร์กันในโลกโซเชียลนี่แหละ
ก็อยากจะฝากไปถึงคนใช้รถใช้ถนนทุกคนเลยนะ
ช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลสงคราน
ก็มีการเดินทางกันมากอาจจะมีรถติดด้วยนะครับ
และรถบางคันเขามาจากต่างถิ่นคุณ

เขาอาจจะไม่คุ้นชินถนนหนทางในพื้นที่
ส่วนถ้าคุณเป็นเจ้าถิ่นหรือว่าเป็นคนขับรถในพื้นที่
ก็ขอให้เข้าใจคนต่างถิ่นด้วยนะครับ
ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์หัวร้อนแบบนี้นะครับ

ยังสพเหนือคลองท้องที่ที่เกิดเหตุนะครับ
ว่ามีการแจ้งความทะเลาะวิวาดทำร้ายร่างกายกันหรือไม่
ปรากฏว่าไม่พบว่ามีการแจ้งความในคดีนี้นะครับ
ก็คาดว่าทั้งสองคันน่าจะเป็นรถที่เดินทางข้ามจังหวัดทั้งคู่เลย
แล้วก็อาจจะลงมาชกกันแล้วถูกห้ามปรามกันแล้ว

เผื่อมันมีอาวุธคว้ามีดคว้าไม้คว้าอะไรมาตีกันเดี๋ยวมันจะบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตได้นะฮะ